ดิฉันกำลังดู ที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่ค่ะ ครับว่าครับ
สกู๊ปหน้าหนึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมน่าสนใจ
เป็นประเด็นที่พาดหัวไว้ว่าภัยข้อเข่าเสื่อมไม่ได้เป็นเฉพาะคนแก่
พูดแบบนี้น่าสนใจนะคะแล้วก็มีสถิติด้วย
ว่าคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ข้อมูลนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะคะเป็นอยู่ หกถึงเจ็ด ล้านคน
คุณเรื่องนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นเฉพาะคนแก่
เรื่องนี้นะคะศัลยแพทย์กระดูกและข้อก็เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
บอกว่าคนไทยเสี่ยงเป็นโรคกระดูกข้อสะโพกเสื่อม
ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี
แนะนำด้วยอันนี้เรื่องข้อกระดูกสะโพกนะคะ
แนะนำว่าควรที่จะผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกแนวใหม่
แบบไม่ตัดกล้ามเนื้อเพื่อที่จะให้ฟื้นตัวเร็วมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันได้จากคุณดิษรดาวิชัยดิษฐ์ค่ะ

ทำให้สะโพกของประเทศเราเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควร
และเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
คำเตือนจากนายแพทย์พลธกรพานิชกุล
ศัลยแพทย์กระดูกและข้อศูนย์ข้อสะโพก
และ ข้อเข่า กรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพตรงนี้ก็เหมือนกัน
ที่ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุหลัก
ที่ทำให้คนไทยเสี่ยงเป็นโรคกระดูกข้อสะโพกมากขึ้น
ซึ่งพบว่าอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี ก็มีภาวะข้อเสื่อมแล้ว
ทำให้ในแต่ละปีมีผู้เข้ารับการผ่าตัดข้อสะโพกเทียมกว่า สองหมื่นห้าพัน คน
การทานยาที่มีสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานาน สูบบุหรี่
ทำให้เกิดภาวะข้อสะโพกตายจากการขาดเลือด
ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวก
ขยับลุกนั่งรู้สึกเจ็บ
หากปล่อยทิ้งไว้อาจต้องเข้ารับการผ่าตัด
ซึ่งการผ่าตัดแบบเดิมนั้นจะทำการผ่าตัดจากทางด้านหลังสะโพก
และต้อง ตัดกล้าม เนื้อ แล้ว เปลี่ยนข้อ กระดูกสะโพกเนื่องจากว่า ร่องมันจะแหวก กล้าม เนื้อครับ
หลังจากผ่าตัดทำให้ฟื้นตัวได้ช้า
และเสี่ยงต่อการสูญเสียกล้ามเนื้อ
แต่ปัจจุบันนั้นมี แนวทาง ผ่าตัดแบบ ใหม่ ตอนการ การ ศึกษาเกรด
เทคนิคการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ
คนพัฒนาการผ่าตัดรูปแบบใหม่เข้ามาคือผ่าตัดเข้าทางด้านหน้าอย่างเงี้ย
นะครับสังเกตว่าจะมีร่องอยู่ระหว่างตรงหน้ากล้ามเนื้อตรงนี้

เราสามารถใช้เครื่องมือพิเศษในการแหวกกล้ามเนื้อเข้าไป
ก็จะเข้าเข้าไปสู่ข้อสะโพกได้ค่อนข้างเร็ว
แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่ากล้ามเนื้อทุกอย่างไม่ถูกตัด

นะฮะและการเจ็บป่วยก็จะลดลง
ในบางรายก็สามารถเดินได้ทันทีหลังผ่าตัดเลย
การผ่าตัดวิธีใหม่นี้
สามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยได้มากขึ้น
และมีความเสี่ยงสะโพกหลุดหลังผ่าตัดน้อย
ทั้งนี้การผ่าตัดเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับผู้ป่วย
เพียงแค่เราหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์บุหรี่และยาสเตียรอยด์
ก็ทำให้ห่างไกลจากโรคข้อกระดูกสะโพกเสื่อมได้
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน